แค่มองหน้ากันเนี่ยค่ะถึงขั้นที่ทำร้ายร่างกาย

แล้วเหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตเป็นเด็กผู้ชายอายุแค่สิบสามปี
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อ แปด พฤษภาคม
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คือน้องผู้ชายอายุสิบสามปีคนนี้ค่ะ
เพื่อนรุ่นพี่ชวนให้ซ้อนรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
เพราะว่ามีเพื่อนของเพื่อนรุ่นพี่โทรมาบอกว่ารถจักรยานยนต์น้ำมันหมด
ออกไปช่วยหน่อยก็เลยนั่งรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
แล้วเหมือนกับคงมองหน้ากันนี่แหละ
ตัวรุ่นพี่กับตัวน้องผู้ตายเนี่ยนะเขาก็ขอโทษแล้วนะ
คิดว่าเรื่องจะจบแต่ไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
ดักข้างทางดักในพุ่มไม้ข้างทาง
พอเห็นรถของน้องที่น้องซ้อนมาผ่านมาเนี่ยนะปลาหินใส่
ตัวรุ่นพี่ที่ขี่หลบทันน้องหลบไม่ทัน
เข้าหน้าน้องหงายหลังตกรถจักรยานยนต์

เด็กมากค่ะแล้วก็คนร้ายเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะมีกันสี่คน
จับได้แล้วสองคนไอ้คนที่จับได้บอกว่า
ก็ไม่เคยรู้จักน้องเขามาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
ก็น้องเขามองหน้าเลยโมโห
เนี่ยเหตุผลแค่นี้เลยอะ แม่

แล้วเนี่ยนะคะมีภาพจากกล้องหน้ารถ

คือรถคันนี้เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนึง

แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์อยู่เลยไปอะค่ะ

คนขับรถคันนี้ที่เขามีกล้องหน้ารถ
เขาก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ

ช่วงซอยบางปลา สิบห้าถึงสิบเจ็ด จังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่พบน้องผู้เสียชีวิต
คาดว่าน้องเขาถูกทำร้ายแล้วนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ
วงสีเขียวนี่คือคือน้องที่เสียชีวิตนะฮะ

คาดว่าจะเป็นคนร้ายนะขี่ไปนู่นเลย

น้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะน้องอามค่ะ

ใครฆ่าลูกของแม่ลูกแม่ผิดอะไร
แค่มองหน้าต้องฆ่าน้องเลยเหรอ
น้องอายุแค่สิบสามปีสิบเดือนยี่สิบแปดวัน
แค่มองหน้าฆ่าน้องทำไม
ฆาตกรอยู่ไหนมามอบตัว
แม่จะอโหสิกรรมให้
ซึ่งน้องเสียชีวิตนะคะมีพิธีชาปนกิจแล้ว

วิญญาณน้องจะได้ไม่ต้องวนเวียนอยู่กับความแค้น
พร้อมจะอโหสิกรรมให้กล้าฆ่าก็ต้องกล้ารับไม่ต้องหนี
จากเหตุการณ์นี้เราส่งนักข่าวของเราตามความคืบหน้าให้
คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสมุทรปราการ
ไปคุยกับนางศรีเพลบุญกุณะแม่ของน้องอาร์มผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่ศรีเพลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกแปดพฤษภาคม
น้องอาร์มวัยสิบสามไปขอแม่ออกไปบ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะ
ห่างไปสักประมาณแค่สองกิโลแม่ก็เห็นว่าก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่

หลังจากที่น้องอาร์มช่วยแม่ทำงานบ้านอะไรเสร็จก็ออกไปกับเพื่อนรุ่นพี่

แม่บอกว่าแม่ก็เข้านอนตามปกติเพราะว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเพื่อนบ้านมาบอก
บอกข่าวร้ายค่ะว่าน้องอาร์มลูกชายแม่เนี่ยนะถูกทำร้าย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่งตัวไปโรงพยาบาล
ก็เลยให้พ่อของน้องอาร์มไปดูที่โรงพยาบาล
ทีนี้ข่าวร้ายอีกครั้งที่หนักกว่าเดิมก็คือ
น้องไม่ได้แค่บาดเจ็บน้องเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลค่ะ
เสียชีวิตช่วงเวลาประมาณตีสี่ตีห้าได้นะคะ
คุณแม่ศรีเพลบอกว่าวินาทีแรกที่เห็นหน้าน้องอาร์ม
ช็อกมากรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ลูกชายอายุแค่สิบสามต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
หลังจากเกิดเหตุคุณแม่เพ็ญศรีเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็มีโอกาสได้คุยกับในปายรุ่นพี่
วัยยี่สิบเอ็ดที่ไปด้วยกันกับน้องอาร์มเนี่ยนะคะ
แล้วก็ในปายรุ่นพี่คนนี้ก็เล่าเหตุการณ์ให้แม่ฟัง

เป็นข้อมูลจากคำให้การของในปายรุ่นพี่
ที่ไปกับน้องอาร์มผู้เสียชีวิตนะคะ

คืนเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนโทรมาบอกว่ารถน้ำมันหมด
ไปช่วยกันเข็นรถหน่อยให้เอาเพื่อนมาด้วยคนนึงนะจะได้ช่วยกัน
ในปายก็เลยขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ชวนน้องอาร์มให้นั่งซ้อนท้ายไปด้วยกัน
ระหว่างทางไปเจอกลุ่มวัยรุ่นสี่คนค่ะ
มองหน้าแล้วคาดว่าน่าจะเกิดการเขม่นกัน

ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบเลยนะคะ
ในปายบอกว่าพอเห็นเนี่ยนะ
ปายกับน้องอาร์มก็เลยรีบขอโทษ
จะได้จบกันไปไม่ต้องมีเรื่องมีราวอะไรกัน
ขอโทษแล้วยืนยันว่าขอโทษแล้วค่ะแต่
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ยังไม่พอใจยังขี่รถตามประกบในปายเองมองในกระจกรถมองไปทางด้านหลังอ้าวคิดว่าไม่ได้ขี่ตามมา
ก็เลยสบายใจขี่ต่อกันไปเรื่อย

ซุ่มตัวอยู่ในพุ่มไม้เกาะกลางถนน
แล้วอาศัยจังหวะที่ในปาย
กลับรถแล้วขี่ผ่าน
วัยรุ่นกลุ่มนี้ปลาหินใส่
แบบนี้ค่ะในปายหลบทันคนขี่หลบทัน

โดนหน้าโดนหัวไปเต็ม
ก็คงหลบด้วยสัญชาติยานด้วยใช่ไหม
คนขี่แล้วก้มหลบฟึ๊บเข้าหัวน้องอาร์มเลย
อามร่วงลงมาศีรษะฟาดพื้นนะคะอ่า
สุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอะ ครับ

คุณแม่เนี่ยนะคิดว่าคือวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็คงจะคึกขนองแหละแต่มันโหดร้ายมากนะ
มันโหดร้ายเกินกว่าที่จะรับได้
ทำไมคุณแม่ถามเลยว่าแค่มองหน้ากันเนี่ย
ถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยเหรอ คุณเจริญค่ะ

โหดร้ายมากเลยค่ะโหดร้ายมากที่สุดเลย

แม่รับไม่ได้เพราะเห็นทำสภาพลูก
ทำกับแม่แบบมันทำแบบผิด
มนุษย์มนาคนอื่นเขาว่าจิตใจทำด้วยอะไร
แม่อยากถามเขาอยากถามคนที่ฆ่า
ว่าเออทำไมต้องทำกับน้องถึงขนาดนี้

แค่มองหน้าก็ต้องฆ่าน้องจนตายเลย
ก็อยากบอกว่าไม่ต้องหนีหรอกให้มามอบตัวซะ
จากหนักจะได้เป็นเบาเราคนไทยด้วยกัน

ถ้าเกิดมาขอโทษในจิตใจของแม่นะ
ใจจริงแล้วก็ไม่อยากให้อภัยหรอกค่ะ

แต่ทีนี้ความเป็นมนุษย์อะนะความเป็นคนอะนะ
มันก็มีอยู่นิดนึงอะนะในเมื่อมันเกิดแล้ว
เราก็ไม่อยากจองเวรจองกรรมกัน
ก็ขอให้มาก็แล้วกันมีอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง
นี่คือสิ่งที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับแม่ของน้องอาร์มนะฮะ
ซึ่งแม่ของน้องอาร์มบอกว่าก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้เร็ว
คือเพื่อนรุ่นพี่ของน้องอาร์มบอกว่าตอนที่น้องอาร์มถูกหินปลาใส่
แล้วก็ร่วงลงไปที่ถนนเนี่ยไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้มันขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเขาอีกนะ
เขาก็เลยต้องขี่หนีออกไปทีแรกก็จะวนมาหาน้องอาร์มแต่วนไม่ได้
จนไปตามคนมานะครับแล้วก็เพื่อจะมาช่วยน้องอาร์ม
แต่พอมาถึงเนี่ยน้องอาร์มก็นอนหมดสติอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยในปายที่ขี่รถจักรยานยนต์
น้องอาร์มซ้อนเนี่ยนะบอกว่าได้ยินเลยนะว่ากลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มเนี้ยที่ปลาหินใส่อะพูดว่ามึงมองหน้ากูมึงเก๋าเหรอ
อย่างเงี้ย แม่พวกนี้นะ อยากจะให้กฎหมายมีแบบ
โอ้โห จับปลาหินใส่มันบ้างดีไหม มันนะค่ะ เด็กอายุแค่สิบสามนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุที่ถนนเทพารักษ์
ช่วงระหว่างซอยบางปลาสิบห้ากับซอยบางปลาสิบเจ็ดนะครับ
มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุ
เห็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีขี่จักรยานยนต์มาจอดริมถนน
ไม่ห่างจากที่เขานั่งมากนัก หลังจากนั้นก็เห็นรถจักรยานยนต์ขี่มาสองคัน
แล้วเหมือนจะเฉียวกัน ก่อนที่อีกคันที่จอดรออยู่จะรีบเร่งเครื่องออกไป
ขณะที่มีรถอีกคันได้วนรถกลับมาแล้วก็ขี่ย้อนสอนไป
ซึ่งตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กระทั่งเห็นรถกู้ภัยมานั่นแหละ
ถึงเดินไปดูก็พบว่ามีวัยรุ่นนอนหายใจรวยริน
เลือดไหลท่วมตัวมีแผลชะกันแต่ไม่เห็นอาวุธหรือว่าก้อนหิน
ที่ถูกอีกฝ่ายใช้ป่าใช้ทำร้าย ซึ่งชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาแถวนี้
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับอย่างมากก็มีแค่พวกเด็กแว้นที่มาแข่งรถกัน
แต่ผมนั่งดูดบุหรี่อยู่ข้างในเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมครับ พอสักพักหนึ่งตอนที่น้องจะตกอะ มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านผมคันหนึ่งน่าจะเป็นผู้สงสัยแล้วก็มีรถสองคันของเพื่อนน้องที่ตกจากรถอะเขาขับรถไปเขาเหมือนกับเฉียวกันอะเฉียวปุ๊บที่น้องตกนี่แหละเขาก็วนรถกลับเขาก็หนีไปเลยย้อนซ่อนไป
คนที่เขามาจอดรอตรงที่พี่เห็นเนี่ยเขาเขามาทำอะไรครับผมว่าเป็นพวกเดียวกันไหม น่าจะไม่ใช่อะพี่ ผมดูแล้วน่าจะไม่ใช่น่าจะเพื่อนคนนี่แหละฝั่งโน้นอะ
น่าจะเด็กฝั่งโน้นแหละแต่เขามองฝั่งโน้นแล้วก็มองข้างหลังแล้วขับรถเบิ้ลหนีออกไปเลย
พอสักพักนึงก็น้องมีมอไซค์สองคันนั่นแหละพอมาเชียงกันตรงนี้
หน้าบ้านที่น้องตกเขาก็วนรถกลับเลย
มีเสียงลงเสียงร้องเสียงตะโกนท้าทายเสียงคำจ่าอะไรกันไหมครับผม
เงียบจิ๊บพอรถเบิ้ลมันเยอะเด็กแว่นมันเยอะเสียงรถมันก็ไม่มีได้ยินอะไรแล้วพี่
ได้ยินแต่เสียงรถแหละไม่มีเลยหายใจได้อึ๊กอึ๊กเนี้ย บาดแผลตรงข้างหลังหน้า บาดแผลครับผม แผลใหญ่ไหมครับ ผมไม่ได้ไปจับดูแล้วพี่ผมเห็นแต่กองในเลือด ส่วนเรื่องของคดีความ
เอกโสพลมงคลโสพลรัฐภูมิกับการสพบังพลีบอกว่า
จากการสืบสวนติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุนะฮะ
พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขอสารออกหมายจับวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสี่คนแล้ว
พบว่าเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่ระแวกเดียวกับผู้ตายแต่ว่าอยู่คนละตำบล
ซึ่งจากสี่คนเนี่ยตอนนี้จับได้แล้วสองคนนะครับ
จากการสอบสวนทั้งสองคนให้การว่าไม่เคยรู้จัก ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายแล้วก็เพื่อนมาก่อน
สาเหตุที่ลงมือเพราะว่ามองหน้ากันแล้วก็เขม่นกันไม่พอใจกันก็แค่นั้น
นอกจากนี้ยังสารภาพว่าในคืนเกิดเหตุไอ้สองคนนี้มันบอกว่ามันอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
แต่ไม่ใช่คนปลาหิน ไม่ใช่คนลงมือก่อเหตุ
ก็เหมือนกับ จับได้รับครึ่งหนึ่ง
ทีนี้ก็เลยต้องติดตามจับกลุ่มอีกสองคนนะฮะ
ซึ่งจะได้รู้ว่าตกลงแล้วใครเป็นคนปลาใครเป็นคนทำอะไรยังไงกันได้แน่
ซึ่งตำรวจบอกว่า คาดว่าจะจับกลุ่มตัวได้ในเร็วนี้
ครับคดีนี้ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับไว้ทั้งทั้งหมดแล้วนะครับ
เราติดตามจับกลุ่มมาได้แล้วสองคนนะครับ
คงเหลือคนร้ายที่หลบหนีอีกสองคนซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการติดตามจับกุมอยู่ครับ
ก็ร่วมกันก่อเหตุก็ต้องโดนกันแบบโทษหนักให้หมดนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะตอนนี้นะคะสองคนที่ควบคุมตัวได้แล้ว
ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
แต่เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่าจะเข้าข่ายโทษที่มันหนักขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
ก็คือข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่ก็ต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วย
ไอ้สองคนที่ดูอยู่นะที่ตำรวจยังจับไม่ได้เนี่ยนะ
เห็นข่าวนี้แล้วก็ให้รู้ไว้ไอ้รักกันนักกันหนาเนี่ย
ไปดักทำร้ายเขาไปฆ่าเขาตายกันเนี่ยดูพอเพื่อนถูกจับได้มันโยนเลยไหม ผมอยู่ได้แต่ผมไม่ได้ทำร้ายเขาผม บอกไม่ได้ปาไม่ได้ปาหิน